ทำให้ณขณะนี้เองมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ
เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติต่าง
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
พร้อมกับสภาพอากาศทั่วประเทศไทย
อยากให้ทุกท่านได้ติดตามพร้อมกันนะครับ

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองในของเราในเช้าวันนี้
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จุดที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ

เนื่องจากตอนนี้มีร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนะครับ
ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุกนั้นได้เลื่อนผ่านบริเวณดังกล่าวนะครับ
ก็คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานเข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้
ตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
แต่ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่องฝนนั้นจะค่อยเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ก็จะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ใครที่จะทำกิจกรรมทางท้องทะเล
ใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเราตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
แล้วก็ปรากฏจุดสีเหลืองเกิดขึ้นบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ดังกล่าวมีโอกาสที่จะเจอเรื่องของฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ฝนที่ตกลงมาอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นเกิดขึ้นได้
ตอนนี้นะครับมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเจอเรื่องของน้ำหลากดินถล่มนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ
จังหวัดอุตรดิษฐ์พิศนุโลกแพร่สุโขทัยตากแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ
ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาคเหนือครับมีเมฆเป็นส่วนมากโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่
จังหวัดที่ต้องระวังฝนหน่อยก็คือลำพูนลำปางพะเยาอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลก
กำแพงเพชรพิจิตรเพชรชบูรณ์ต่ำสุด ยี่สิบสาม นะครับสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
อีสานเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสการเกิดฝนร้อยหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
ภาคกลางครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ แล้วก็ลพบุรีครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกัน
โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสี่ ครับ สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจังหวัดที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ฝั่งอันดามันบ้างนะครับพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักก็คือ
บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวต้องระวังภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาด้วย
ท้องทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ใครที่จะเดินทางกลับจากที่ทำงานดูฟ้าดูฝนแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางกันด้วยนะครับ
ลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นระดับที่๓
ก่อนที่จะขึ้นฝั่งไต้หวันบริเวณทางตอนล่างนะครับ

หลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้าต่อไปขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนฝั่งตะวันออก

ใครที่จะเดินทางไปบริเวณนักกล่าวตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วย
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ